สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเจอกับเราสองสาวอยู่กับเชอรี่แล้วก็พลอยค่ะใช่ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะช่วงนี้บอกเลยวงการบันเทิงเลิกรักกันก็เยอะ
แต่อย่าให้ถึงขั้นที่เลิกกันแล้วต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเหมือนคู่นี้เลยนะคะ
พี่สามารถพยักอรุณแล้วก็อดีตภรรยาคุณหญิงวลัยทิพย์นั่นเองค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะมีการร่อนจดหมายถึงสื่อชี้แจงนะคะว่าจะมีการเข้าฟ้องพี่สามารถค่ะ
ในเรื่องของการแบ่งสินสมรสแล้วก็ขอให้เคลียร์ภาระหนี้สินที่มีร่วมกันนะคะ
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่ยอมแบ่งให้ลงตัวค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นวันนัดสืบพยานวันแรกนะคะ
หญิงเองก็ได้เดินทางมาพร้อมกับทนายแล้วก็ให้สัมภาษณ์ก่อนจะมีการเข้าพิจารณาคดี
บอกว่าอยากไกลเกลี่ยเรื่องที่สามารถจะให้เงินจำนวนหนึ่งแล้วมันจบไป
รวมถึงเรื่องที่ดินส่วนบุคคลที่ขอนแก่นอีกอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
แต่มันมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งที่พูดเมื่อกี้ก็คือที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นที่ดินส่วนตัว
แล้วก็ปัจจุบันเป็นชื่อของคุณแม่ของคุณวลัยทิพย์
แต่เขาอ้างว่าเป็นสินสมรสอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนั้นก็ต้องไปพิสูจน์กันที่ศาล
พี่มาสบอกว่าให้อะไรไม่ได้นอกจากเงินล้านเดียวแล้วก็ให้ไปแต่ตัว
มันต้องเสียใจอยู่แล้วค่ะแต่ว่าหญิงข้ามจุดนั้นมาแล้ว
หญิงอยากให้พี่ม่าเนี่ย เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องไปฟังใครมาก
ตอนเรารักกันเราก็รักกันมาสิบปีวันที่อยากได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มา
แต่วันที่จากลาทำแบบนี้มันไม่ใช่อะค่ะจริงหญิงไม่ต้องการให้ขายอะไรหรอกค่ะ
ถ้าเกิดว่าตกลงกันได้ถ้าพี่มาสไปหามาพี่มาสอยากทำคนเดียวพี่มาสเก็บไว้ก็เก็บไว้เลย
หญิงค่อนข้างแฟร์แมนอยู่แล้วค่ะแต่ในเมื่อพี่มาสบอกว่าไม่มีจะให้ ไม่รู้จะให้อะไร
งั้นสิ่งที่สร้างร่วมกันมาก็เอาไปทำอะไรเพื่อให้ได้เงินมาแล้วก็ชำระหนี้แล้วแบ่งกันดีไหมก็แค่นั้นเองค่ะ
คือในส่วนของทางที่คุณหญิงกังวลอยู่นั่นก็คือเรื่องของเงินที่มีการไปกู้ร่วมกันมาทำค่ายมวยนั่นเองค่ะ
ซึ่งคุณหญิงเองก็มั่นใจนะคะว่าเงินเนี่ยค่ายมวยมันมีมูลค่ามากกว่าที่เธอจะได้หนึ่งล้านบาทแน่นอน
และถ้าเกิดว่าในอนาคตข้างหน้าพี่มาศแบ่งให้เธอมาแค่หนึ่งล้านบาท แล้ววันข้างหน้าในการที่จะมีการจ่ายหนี้ร่วมกันเนี่ย
ถ้าเกิดพี่มาสไม่จ่ายขึ้นมาแล้วเธอจะหาเงินที่ไหนมาช่วยจ่ายหนี้อันนี้ที่เธอกังวลนะคะ
แต่ว่างานนี้ค่ะพี่สามารถเองก็ไม่ได้มาพบปะกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแล้วเดี๋ยวคาดว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาพิจารณาคดีแล้วก็สืบพยานไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
ซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าพี่สามารถก็เก็บตัวยังไม่ได้ออกมาให้พูดอะไรกับสื่อนั่นเอง
ปิดโทรศัพท์เลยนะคะไม่สามารถติดต่อได้นะ